สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าภาคตอนบนของประเทศไทยของเรานะคะ
ยังคงอยู่ในฤดูหนาวค่ะแต่ในระยะนี้อาจจะมีฝนเข้ามาตกกวนใจได้บ้างนะคะ
เนื่องจากมีกระแสลมตะวันตกนะคะพัดผ่านเข้ามา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นทำให้บริเวณตอนบนประเทศไทยของเรา
ที่เป็นสีฟ้าเข้มนี่คือกลุ่มมรสุมฝนนะคะ
อาจจะเจอฝนตกได้บ้างค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งแตกต่างกับภาคใต้ค่ะเพราะว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยในระยะนี้นะคะ
มีคลื่นลมแรงเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวประมง
ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเป็นสีเข้มแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่ประเทศอาเจนติน่าค่ะ

แต่อาเจนติน่านะคะต้องเผชิญกับไฟป่าครั้งใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปดับเพลิงอย่างที่เห็น
โดยปีที่แล้วนะคะอาเจนติน่ามีปริมาณฝนเนี่ยน้อยมากค่ะ
ทำให้เกิดภาวะแห้งแรงยาวนานที่สุดและก็รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ